ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน
ตามเจ๊เกียวเจ้าแม่รถบัสมูพันล้านไปที่อู่เชิดชัย
จังหวัดนครราชสีมากันเลยครับ
ด้านในสำนักงานไว้สักการะบูชาด้วยครับ
สมัยก่อนสามีฉันเป็นคนสะสมอันนี้ท่านท้าวสุรนารี
ก็ตั้งอย่างนี้เพราะว่าตรงนี้ก็เหมาะเหมาะดี
ตั้งแล้วนี่ก็พระหลวงพ่อคูณ เนี่ยหลวงพ่อคูณตั้งแต่มีชีวิตอยู่นะ แล้วก็หลวงพ่อพุธส่วนที่ฉันนับถือที่
ก็ เอ่อเนี่ย พระพุทธเจ้าหลวงเนี่ย อันนี้ฉันนับถือ เพราะว่าฉันจะต้องไปไหว้บ่อย
แล้วก็พระแก้วมรกตที่ฉันนับถือนะพระแก้วมร
นี่มาขึ้นชั้นสองแล้วนะ นี่ระฆังของวัดเอาแก่ให้มา

สถานการณ์
แบบนี้แหละ
อันนี้พวกอัฐต่างๆของบรรพบุรุษ
จะไปไหนเช้าขึ้นมาก็ต้องไหว้ก่อน
นี่ของสามีฉันนะ แล้วนี่ก็รูปสามี นี่ก็รูปปั้น
เน้นเรื่องให้มนุษย์จงจงจงดีกับเรา
เรียกได้ว่าเจ๊เกียวเนี่ยมูกันทุกจุดเลยนะครับ
ตามเจ๊เกียวไปต่อกันที่ศาลพ่อขุนพรหมมี
กลายมาเป็นมหาเศรษฐีทุกวันนี้ครับ
เจ้าของรถที่ต่อรถไว้อยู่แถวเยอะๆเนี่ย

แล้วไหว้แล้วเขาก็จะให้ในช่างทานกันเลยอย่างเงี้ย
ปกติท่านชอบกล้วยขนมจีน

จะได้แจกลูกหลานกิน
มึงอย่าลืมเอาดาบให้กูถือนะ
เพราะว่าการการค้าของของมึงอะ

ขอท่านให้โชคและขอให้พลังศักดิ์สิทธิ์
ให้กับลูกค้าของเราทุกๆคน

แล้วเป็นคนที่ มีแต่ความสุข

แล้วก็นับถือในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์

ว่าท่านจะต้องมีช้าง
แล้วเมื่อชาติปางก่อนท่านมีช้างเยอะ
เพราะว่าท่านก็

ช้างท่านบอกงั้นว่าอย่างน้อยต้องต้องมีช้างให้กูนะ
ช้างเล็กๆอย่างเงี้ยโดยมากเจ้าของรถมาถวายทั้งนั้นเลย
รถออกไปโชคดีรถมาต่อแล้วโชคดี
ออกตามเวลารถสวยรถถูกใจ
ก็เอาช้างหรือบางทีปีต่อไป ก็เอามาให้
อยู่ที่นี่ยี่สิบปีแล้วค่ะแล้วก็ตั้งแต่มาอยู่ก็เห็นเจ้าพ่อ เลยนะคะ
แล้วเมื่อก่อนเราเคยเข้ามาไม่ได้เป็นพนักงานที่นี่เข้ามา
ก็พบเจ้าพ่อเลยอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ที่นี่จะมีความเชื่อถือเกี่ยวกับเจ้าพ่อขุนพรหมมีมาก
เพราะว่าอย่างเท่าแก่รถที่มารับรถที่นี่นะคะ
ก่อนรถจะออกจะต้องนำผลไม้ ผ้าสีอะไรเนี่ยมาไหว้เจ้าพ่อตลอด
เพื่อให้เดินทางไปกลับเนี่ยด้วยความปลอดภัย
ส่วนอย่างพี่พี่เป็นพนักงานที่นี่นะคะ
พี่ก็ เรียนตรงว่าบางครั้งเราทำงานก็มีปัญหาบ้าง
รถล็อตรถอะไรอย่างนี้เราก็มีปัญหาบ้างนะคะ

เจ้าพ่อนะขอให้งานเราไปลาบลื่นนะ
ขอให้งานเราแบบลูกค้าเห็นแล้วพอใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็จะมาไหว้บอกไหว้ไหว้เหมือนกันค่ะ
แล้วพนักงานที่นี่ส่วนใหญ่วันพระ
ทุกคนก็จะมาไหว้ถวายพวงมาลัยค่ะ
เรื่องส่วนตัวมาขอก็ก็มีค่ะ
ก็มีให้ลูกเรียนปริญญาโทอะไรจบราบลื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้ได้ทุนตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะก็ได้
ลูกสาวก็เรียนตั้งแต่ปตรีถึงปโทก็ได้ทุนตลอดค่ะ
พี่พี่เคยขอเรื่องลูกเรียนเนี่ยค่ะ
แล้วพี่ได้ครั้งแรกพี่เอาเพลงโคราชมาแก้บนค่ะ
มามาแสดงมาลำที่นี่เลยค่ะ
บางทีวันพระใหญ่ก็จะเห็นเหมือน
พูดแล้วขนลุกนะเหมือนคนใส่ชุดจูงกระเบนนะคะ
เดินอยู่ด้านหลัง ก็มีมีช่างช่างที่อายุมากๆแล้วที่อยู่ก่อนหน้าพี่
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเคยเห็นนะคะ
ทุกคนเขาก็เชื่อนะคะว่าเป็นเจ้าพ่อค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งทางใจอีกด้านหนึ่งนะคะ
หากใครผ่านไปผ่านมาแถวโคราชและอยากไปไหว้
ก็ต้องขออนุญาตเจ๊เกียวกันก่อนนะครับ

นอกเหนือจากมีพ่อขุนพรหมมีซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเจ๊เกียวแล้วนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนยังไม่เคยรู้
นั่นก็คือเจ๊เกียวเนี่ยเขามีสัมผัสที่หกเห็นผีตั้งแต่เด็กใช่ไหม

ก็บ้านอยู่ติดกับวัด แล้วก็ โบสถ์ก็อยู่ใกล้ๆบ้าน แล้วก็ศาลาเผาผีก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ช่วยแม่เราทำงาน

แต่ผีที่เห็น นะ จมูกไม่มีหน้าดำปี แต่ไม่ได้หันหน้ามาทางเราได้แต่เดินผ่านจาก โบสถ์แล้วก็เดินไปศาลาเขา อืม

แล้วก็ชอบว่าเด็กฉันเห็นแล้วไง

เป็นยังไง เป็นยังไง เปรตยิ่งกว่าผี

ลิ้นเวลามันจะหลอกเรานี่มันก็แลบมาจนถึงเป็นศอกๆเลย

หัวมันแล้วแต่มันจะกายร่างเป็นอะไร
เห็นที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา

เพราะว่าก็ฉันก็ต้องลำบากอะเนอ
ฉันก็อยากได้ตังค์เนอะ
อายุฉันประมาณสักหกขวบเจ็ดขวบอย่างนี้
ฉันก็ต้องไป นั่งอยู่ตามตามไอ้ไอ้ไอ้ทางเดินของชาวบ้านจะผ่าน
เพื่อไปซื้อ สินค้าที่ชาวบ้านนำออกมาขาย

องนานี่มันจะมีต้นตาล
ทางผ่านมันก็จะเดินไม่มีทางรถ

นั่งไปนั่งไปเปรตมันก็ให้หัวลงมา วิว

ก็ดูมัน แล้วก็ คุยคุยกันไหมคุย

ทีนี้เหตุการณ์ต่างอย่างนี้

ไม่อยาก เพราะว่าเห็นผีเปรต
ไม่อยากให้ทำบาปเดี๋ยวจะกลาย เป็นแบบเปรตนั่น ไม่อยากทำบาป

เฮ้ยเดี๋ยวตายไปแล้วถ้าทำไม่ดีกลายเป็นเปรตนะ
มันได้กลายเป็นผีนะกลายเป็นเปรต

ถ้าทำไม่ดีพอตายไปแล้วพบต่อไปก็ไปเป็นเปรตนะอย่างนี้

แล้วผีล่ะฮะแล้วผีผี เกียวเจอมาเป็นยังไงบ้าง ผีก็มี

ถ้ามันอย่างนี้มันก็เหมือนอย่างกับที่ว่าเขาตาสังอะ

หน้านี้ดำปีเลยนะจมูกก็ไม่เห็น

มันมันผีมันก็หายไปวับอะ

เห็นมาเรื่อยจนกระทั่งผีเนี่ยมาขอความช่วยเหลือด้วย

ถ้าเขามาเข้าฝันปั๊บเราก็ต้องรีบไป

เท่านั้นแหละแล้วก็ใส่บาตรให้เขา
แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเราเท่านั้นเอง
แสดงว่าป้าเกียวเป็นคนเห็นผีตั้งแต่เด็ก

ก็เห็นอยู่ไงฮะตอนมาเป็นเรื่องของเจ้าพ่อแหละ
เป็นเรื่องของเจ้า พ่อแล้วไง เออ เป็นเจ้าพ่อแทน

แล้วปรากฏมันก็เป็นเหมือนอย่างกับ
ถ้าพูดสมัยนี้มันเหมือนอย่างมโนอะนะ
มันเป็นสิ่งที่มันไม่น่าเชื่อ
แต่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องเชื่อ
มาเข้าฝันเขาก็บอกว่าเขาลำบาก

เราก็ชอบทำบุญอยู่แล้วไง

แม่เนี่ยชอบมีกลิ่นหอม หอมอืม

เขามีคืนหนึ่ง ประมาณหกทุ่มฝ่า อืม

เขาก็ มาหาฉันที่กรุงเทพ
คุณเทพมาปรึกษาเรื่องงานนิดนึง

เอาของมาให้แม่ทาน

เดี๋ยวก็โต๊ะทำงานนี่

กลิ่นของแม่นี่มันอบอวนเลยนะ

เพราะมันเป็นกลิ่นดอกไม้หอม เนอะ
บางทีมันก็คล้ายๆจะเป็นกินดอกไม้จันทร์นะแม่ อุ้ย ว่าอย่างนี้เขาก็เรียกว่า

เรา เราก็ว่าอย่างนี้แกบอกเออเออเหรอ
แล้วนี้มันมันมันมันยังเป็นอยู่ไหมเราก็ถาม

แต่ตอนตอนอ่านมาหาแม่ตอนนั้นกลิ่นฉุนจังเลย

เจ๊เกียวก็เลยเชื่อว่ามีวิญญาณหรือผีเนี่ยอยู่กับป้าเกียวตลอดเวลา

เพราะฉันทำอะไรมันก็ได้

แล้วเป็นผีตัวที่อยู่ใต้เตียงหรือเปล่า
เตียงนี้ผีใต้เตียงเนี่ยนะ
เออมันจะออกมาหลอกอยู่เรื่อยๆ

ตึกที่เราซื้อมาเป็นออฟฟิศ
แล้วทีนี้พอดีมันเป็นหอพัก

มันไม่ดีนะโทษเธอเป็นผีฉันเป็นคน

ในฝันฝัน ฝันว่าผีอยู่ ใต้เตียง ในในแต่ที่เห็นเนี่ยเออว่า

ไปทำบุญให้ทำบุญให้หมดแล้วไปให้หมดซะ

วันพระฉันจะเลี้ยงหนหนึ่ง

ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวนี้ทุกวันพระเราก็ต้องไหว้ อืม

ก็เรียกได้ว่าอยู่ให้ขับ เขาให้เป็น ให้ อยู่ เอ

เธอก็ต้องไปเกิดซะอย่ามาห่วง

ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องให้คุณ

ใช่ เออมาช่วยทำมาหากิน

อยู่ด้วยกันที่นี่แหละ แล้วถึงเวลามันก็เดินฟัก เออ ดีเนอะ
ฟัดเรื่อยเลยเพราะเรานอน
ตีสี่ตีห้าเสียงประตูเปิด
แก๊ก ไม่เห็นมีคน

อย่ามาอย่ามาเล่นหลาย ให้ผีไปนอน
เออ อย่ามาเล่นหลาย

แต่คนไหนเชื่อดีนะบอกตามตรงนะ
แล้วใต้ เตียง วันดีคืนดีเขาโผล่มาใต้เตียงแล้ วจะรวย
แล้วป้าเกียวทำยังไงเมื่อเจอผีโผล่มา จากใต้เตียงเออฉันก็ฉันก็ไม่กลัวฉันไม่กลัวผีอยู่แล้ว

ไหมป้าเกียว เขาให้ คุณยังไง ให้คุณ ก็ให้รวยโอ้ยตังค์ไม่ขาดใช้นั่นสิ นะฮะ ฉันไม่เล่นการพนันฉันถือศีลห้า รวยสิหวยล่ะ หวยล่ะหวย ไม่เล่น นี่ ไม่เล่นการพนันถือศีลห้าเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าใช่ ฉันฉันฉันถือศีลห้าฉันไม่ได้เล่นการพนัน ไม่พูดโกหก อ่าฮะ หนู
รู้จักกับป้าเกียวมาตั้งแต่หนูเด็กๆเวลาที่ป้าเกียวจะทักใครอย่างเงี้ยแล้วที่มันแม่นหมดเวลาจะทักเนี่ยอะไรผ่านเข้าร่างป้าเกียว
ก็ มีสิ่งที่มันอย่างเขาบอกว่า เออจะบอกให้เราพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้อย่างนี้ เท่านั้นเอง อื มอย่างตอนที่เขามาไหมป้าเกียว

เพราะวันนี้เราบอกแล้วว่าเรามาแชร์ความรู้ให้ทุกคน
แล้วก็มาให้รายการของท่านทั้งสอง
ให้เป็นตัวอย่างถ้ามันเป็นประโยชน์ก็เป็นของเพื่อนมนุษย์ทุกคน

ทุกวันนี้ป้าเกียวยังต้องบอกเจ้าพ่ออยู่ไหมเจ้าพ่อยังมาหาป้าเกียวอยู่ไหม

ป้าเกียว การมูเตลูในแบบเจ๊เกียว จากจนสุดๆ จนไม่มีกินอืม อืม อืม
มูเตลูเนี่ยอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนกลายเป็นอภิมหาเศรษฐี
มีวิธีการมูเตรูยังไงเพื่อที่จะบอกให้ทุกคนหรือการเสริมดวงยังไงทำให้เราร่ำรวยเหมือนเจ๊เกียว
ต้องต้องทำบุญ

แล้วทำบุญแล้วก็บุญที่จะได้จริงๆ
ไม่ใช่ว่าไปทำที่วัดหรือที่พระ
ต้องทำกับคนที่ยากจนจริง
แล้วพอทำแล้ว ไม่ใช่ทำทำ ทำเงินทำปั๊บ
แล้วก็ไปบอกว่า โฆษณาใหญ่เลย

วันนี้ขอบคุณเจ๊เกียวมากนะครับที่มาเล่าประสบการณ์ตรงให้เราฟัง
นะไม่เชื่ออย่ารบหลู่ของเจ๊เกียวฮะ

ช่วงหน้ามูขั้นเทพของเราจะพาไปมูในแบบขั้นเทพจริงๆ
จะมูที่ไหนปังขนาดไหนช่วงหน้ากับมูไนท์ฮะ
ขอบคุณครับ
เราพามาที่วัดบ้านเด่นสรีศรีเมืองแกนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
มาเยี่ยมชมสการะ
แล้วก็ทำบุญกับพระครูบาเจ้าเทืองนาถาศิโล
คนโบราณคนเหนือจะสอนตลอดว่า
ติถูกเป็นหิต
ติผิดเป็นตูด
คือทุกคนปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี

เวลานี้ต้องสักการะพระเศรษฐีนวโกรธ